ไปดูเกลื่อนถนนเลยฮะแต่เป็นลังน้ำผลไม้
ไปที่ จังหวัดสมุทรสาครครับ นี่แหละครับ โอ้ โหค่ะ
รถบรรทุกรังน้ำผลไม้เนี่ยหักหลบรถจักรยานยนต์ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
เขานับรวมกันได้กว่าพันรังนะครับ

กว่าพันรังครับที่หล่น เกลื่อนเต็มถนน ค่ะ
ซึ่งเป็นระยะทางเกือบสองร้อยเมตรกีดขวางการจราจร
การจราจรติดขัดหนักเลยครับ
หลังทราบเหตุนะครับตำรวจสพบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
หมายเลขทะเบียน เจ็ดหนึ่ง สามหกห้าหก พระนครศรีอยุธยาจอดอยู่ข้างทาง
มีรังน้ำผลไม้อยู่เกือบเต็มคันนะครับ
แล้วก็มีรังน้ำผลไม้เนี่ยลนเป็นทางยาวเรียงรายมาเลยครับ
คนขับรถบรรทุกก็คือนายเสกสรรขาวขันอายุสามสิบห้าปี
เขายืนรอให้การกับตำรวจบอกว่า
เขาขับรถบรรทุกน้ำผลไม้มาเต็มคันนะ
ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย หลังได้

เพื่อจะไปส่งที่สุราชธานีโน่นนะครับ

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณสามแยกไฟแดงดอนโคนะฮะ
พอออกจากไฟแดงเท่านั้นมาเล็กน้อย

เขาก็เลยหักหลบเลยรถใหญ่กลัวไงฮะ

มันเป็นถนนที่ซุดตัวแล้วมันเป็นหลุมครับ

ทำให้รังบรรจุน้ำผลไม้เนี่ยตกเกลือนมาถนนเต็มถนนเลย
ซึ่งถนนสายนี้นะครับเขาเพิ่งเคยแล่นผ่านเป็นครั้งแรกด้วย
ไม่รู้ว่ามันจะซุดตัวขนาดนี้
เบื้องต้นนะครับอาสาสมัครมูลนิธิแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ช่วยกันขนย้ายเข้าข้างทางเพื่อไม่ให้กีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับ
ก่อนที่ทางบริษัทขนส่งจะมาดำเนินการขนย้ายต่อไป

เห็นของบรรทุกเขาหล่นแบบนี้ช่วยเขาเก็บคืนได้นะ

ถ้าเอาไปของตัวเองติดคุกนะครับ
ยักยอกทรัพย์ นะอ่านะ ฮะนะครับ